มาดูความคืบหน้านะคะคดีที่มีกลุ่มวัยรุ่นสองกลุ่ม
กลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มเจ้าถิ่นอีกกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มต่างถิ่น
ทะเลาะกันแล้วก็กราดยิงกันกลางเมืองที่ประตูน้ำ
เป็นพื้นที่ของสอนอพญาไทยนะคะเหตุการณ์นี้มีนักท่องเที่ยวชาวอินเดีย
เสียชีวิตไปหนึ่งคนแล้วก็มีคนบาดเจ็บไปด้วยสี่คนนะคะ
แล้วก็อาวุธปืนที่ใช้กราดยิงกันเนี่ยมีปืนอากาศด้วย
ปืนอากาศเนี่ยเจอแล้วนะคะเขาเอาไปซ่อนไว้
แต่มือยิงอาก้าเนี่ยยังหนีอยู่คาดว่าหนีไปประเทศเพื่อนบ้านแล้ว
เขามีการออกหมายจับสิบสี่คนนะคะจับได้แล้วสิบเอ็ดคนนะคะ
วันนี้ก็นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพค่ะไปดูบรรยากาศตอนทำแผนกันหน่อยนะคะ
พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคารรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
พร้อมด้วยพลตำรวจโทสุทธิพงศ์วงปิ่นรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
พลตำรวจรีคัชชาธาตุศาสตร์รักษาราชการแทนรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
และพลตำรวจตรีเสนิทสำราญสำรวจกิจผู้บังคับการตำรวจนครบาลหนึ่ง
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ไปนะคะหลายนายเลยค่ะ
คุมตัวนายสอนรามภูพลผันหรือโจ
นายเกษมรุนภัยรัฐหรือหนอนนายขวัญกระต่ายทองหรือยา
เป็นผู้ต้องหาร่วมกันก่อเหตุยิงปืนใส่คู่อริย่านประตูน้ำนะคะ
อย่างที่บอกว่ามีนักท่องเที่ยวชาวอินเดียเสียชีวิตไปหนึ่ง
แล้วก็มีคนบาดเจ็บด้วยไปทำแผนเจ็ดจุดด้วยกัน
จุดหลักก็คือที่เต็นท์โต๊ะสนุกเกอร์ค่ะอยู่ติดกับลานจอดรถ
ข้างห้างสรรพสินค้าย่านประตูน้ำซอยราชปรารภสองนะคะ
เป็นจุดที่กลุ่มตึกแดงเตาปูนกลุ่มต่างถิ่นนะคะ
ซึ่งมีนายปรีชาศักดิ์อุดมภัยศาลหรือตั้มเป็นหัวหน้ากลุ่มดูแลโต๊ะสนุกเกอร์
มีปากเสียงกับนายพรเทพพุ่มพวงหรือเพชรเจ้าถิ่นประตูน้ำแล้วก็เกิดท้าทายกันขึ้น
จุดต่อมาคือบริเวณลานจอดรถค่ะ เป็นจุดที่กลุ่มวัยรุ่นเปิดฉากสาดกระสุนยิงใส่กัน
จุดนี้นะคะเป็นจุดที่กระสุนไปถูกนักท่องเที่ยวชาวอินเดียเสียชีวิต
แล้วก็ไล่ยิงกันไปเข้าไปในซอย
รวมทั้งหมดที่ทำแผนคือเจ็ดจุดนะคะ
ผู้ต้องหาสามคนรับสารภาพว่าก่อเหตุยิงจริง
แต่ไม่ใช่มือยิงอาก้า อืม
ระหว่างการทำแผนเจ้าหน้าที่ไปเยอะนะคะ
ก็ดูแลความปลอดภัยอย่างเข้มงวดนะคะ
ก็จับคนไหนได้ก็เอาคนนั้นไปทำแผนนะฮะว่า
ว่าพฤติกรรมแต่ละคนนั้นก่อเหตุยังไงบ้าง
กลุ่มตึกแดนเตาปูนเนี่ยเขามาหากินอยู่ย่านประตูน้ำ ค่ะ
กลุ่มประตูน้ำนี่เขาก็ไม่ได้อยู่ที่โต๊ะสนุกอะไรหรอก
แต่ว่าพยายามที่จะไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ
ก่อนที่จะพามาทำแผน
ตำรวจได้ไปตรวจค้นพื้นที่ที่เป็นพื้นที่สุ่มไก่ในเขตมกษัน
หลังจากที่สอบปากคำในโจหนึ่งในผู้ต้องหานะครับ
แล้วก็ได้ข้อมูลว่านายบำเพ็ญพุ่มพวงหรือว่านายม็อกอายุสี่สิบสี่ปี
เจ้าถิ่นย่ามประตูน้ำนะฮะที่เป็นพ่อของนายเพชร
ในเพชรคนที่ไปที่โต๊ะสนุกแล้วก็มีเรื่องกับนายตั้ม
ที่เป็นฝั่งของตึกแดงเตาปูนที่คุมโต๊ะสนุกเนี่ยนะ
บำเพ็ญเนี่ยเป็นคนใช้ปืนอากาศยิงเนี่ยนะครับในที่เกิดเหตุในวันเกิดเหตุ
หลังจากยิงถล่มอีกฝ่ายหนึ่งแล้ว
ก็ให้นายโจเอาปืนอากาศไปซุกซ่อนเอาไว้
โจมีญาติสนิทคนหนึ่งที่เลี้ยงไก่ชนอยู่ในชุมชนย่านมักกษัน
ก็เลยเอาปืนไปซ่อนอยู่ในจุดนี้

แล้วก็ได้ให้นายสมชาย ภูติพันธ์ทรัพย์ที่เป็นเจ้าของซุ้มไก่
เป็นพยานสำคัญปากสำคัญเนี่ยพาไปตรวจสอบ
จากการตรวจสอบพบปืนพกขนาดเก้ามิลลิเมตรหนึ่งกระบอก
ปืนอาก้าหนึ่งกระบอกแล้วก็เครื่องกระสุนขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร
จำนวน สี่ร้อยแปดสิบ นัดนะฮะมีแมกกาซีนอีก สี่ ซอง
อยู่ในกระสอบปุ๋ยอะ โอ้โห เอามาฝังดินข้างดงกล้วย
นายสมชายบอกว่าน้องชายเนี่ยแล้วก็นายม็อกหรือว่านายบำเพ็ญ
ที่เป็นผู้ต้องหาที่หลบหนีอยู่เอาปืนมาซุกซ่อนเอาไว้
ยืนยันว่าไม่รู้วันที่มาเนี่ยเอาถุงกระสอบปุ๋ยมา
ไม่รู้ว่าถุงกระสอบปุ๋ยข้างในเนี่ยมีอาวุธปืน
ไม่รู้เห็นการก่อเหตุอะไรทั้งสิ้นแต่จากแนวทางการสอบสวนของตำรวจ
มีข้อมูลว่านายสมชายเป็นเพื่อนกับนายม็อก เพราะฉะนั้น
ก็ยังไม่ปากใจเชื่อว่าจะไม่รู้เห็นส่วนการแจ้งข้อหาดำเนินคดีกับนายสมชาย
จะแจ้งหรือไม่ต้องรอการสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ
แต่เบื้องต้นขณะนี้ก็สอบสวนสอบปากคำในฐานะพยานไปก่อน
ซึ่งจากการสอบปากคำนะคะก็รู้ว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
นายยาเข้าไปคุยเจรจากับในตั้ม เกี่ยวกับธุรกิจบางอย่าง
เพื่อดำเนินการที่โต๊ะสนุกเกอร์ แต่ในตั้มไม่ยอมร่วมด้วยค่ะ
ก็บอกกับนายยาไปว่าอย่ามายุ่งเลยไม่อยากยุ่งทำโต๊ะสนุกอย่างเดียวก็พอแล้ว

พอในตั้มกลับไปบอกในเพชรก็เลยพากันย้อนกลับมาหากันอีกครั้งหนึ่ง
ก็มีการเจรจากันอีกรอบนะคะ แต่ตกลงกันไม่ได้ค่ะ
พอตกลงกันไม่ได้ปุ๊บก็พูดท้าทายกันต่างฝ่ายก็ต่างเรียกพักพวกกันมา
ก็เลยเปิดฉากยิงใส่กันจนมีคนบาดเจ็บและเสียชีวิตนะคะ

มาอยู่ที่นี่ได้อย่างไรนะครับเราสามารถตรวจสอบได้อยู่นะครับ กลุ่มผู้ก่อเหตุทั้งหมดนี่คือครบหมดแล้วใช่ไหมครับที่เรา ยังยังไม่ครบอะตอนนี้เราหมายออกหมายจับไปสิบสี่คนนะครับจับได้สิบเอ็ดคนแล้วนะครับ
ตอนนี้เรากำลังจะออกหมายจับเพิ่มเติมเพื่อตามจับพวกที่ยังหลบหนีอยู่ครับ
ครับมีมีครับมีครับมีครับมีครับเรามีแต่ว่าเราขอปิดไว้เป็นทางลับ
เนี่ยค่ะอย่างที่ตำรวจบอกนะคะว่าออกหมายจับล็อตแรกนะคะ
อาจจะมีเพิ่มล็อตแรกเนี่ยออกหมายจับไปสิบสี่
จับได้แล้วสิบเอ็ดเหลืออีกสาม
หนึ่งในนั้นก็คือในม็อกมือยิงอาก้าค่ะตอนนี้ตำรวจรู้ที่ซ่อนตัวแล้วนะคะคาดว่าจับได้เร็วๆนี้
จากข้อมูลที่ตรวจสอบได้ก็คือออกไปกัมพูชาแล้วผ่านด่านชายแดนคลองลึกอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว
ก็เป็นการออกนอกประเทศอย่างถูกต้องตามกฎหมายเพราะออกไปตั้งแต่ยังไม่มีหมายจับอะค่ะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างการประสานเจ้าหน้าที่ทางกัมพูชาอยู่นะคะ ก็เตรียมรวบรวมพยานหลักฐานออกหมายจับคน
ไงนะคะ พวกนี้เนี่ยสงสัยมันนึกว่าเป็นแดงใบเล่กับปูระเบิดขวด ยิงถล่มกันกลางเมืองเนี่ย